วที่บอกว่าบุกมาแล้วอะนี่ก็คือฮีโร่ค่ะ
เราจะพาไปดูฮีโร่กลุ่มนี้เขาบุกมาทำความดีและมีของแถมมาให้ลุ้นด้วย
มาแล้วครบเลยมีทั้งอะไรบ้างไอรอนแมนสไปเดอร์แมนและแบทแมนใช่ไหมคะ
มาครบเลยค่ะซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ที่เราเห็นเหมือนอยู่ในหนังเขาคอยปราบสิ่งชั่วร้ายออกไปจากโลกใช่ไหม
วันนี้เขาบุกมามาแจกสเปรย์แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยให้กับชาวบ้านนะคะที่หมู่บ้านหนองจอกหมู่สิบเอ็ดตำบลท้ายทุ่งอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร ครับ
ฮีโร่เหล่านี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่นวลเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองพิจิตรค่ะ
หลวงปู่ได้มอบหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ทำจากวัดหนองจอกเนี่ยค่ะให้ช่วยไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ต้องบอกว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ปลุกเสกนะ
เป็นสเปรย์แอลกอฮอลน้ำมนต์นะ
คุณดูค่ะหลวงปู่ทำน้ำมนต์แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ไปเพื่อเป็นอะไร
ขวัญแล้วก็กำลังใจไงคะเติมพลังใจพลังกายให้กับพี่น้องชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ให้ฮีโร่ด้วยนะคะก็หยดน้ำมนต์ลงไปในขัน
ว่ากันไปในขันน้ำมนต์ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ

พอฮีโร่ถอดหน้ากากออกมาคุณผู้ชม

ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกอ้าวโถคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอสม มาครบเลยทางผู้ใหญ่บ้านอภิสิทธิ์สิทธิราชค่ะ

บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า ว่า
อยากจะให้ชาวบ้านคลายเครียดกันนะ

แล้วก็เป็นการสร้างจิตสำนึกในการป้องกันโรคโควิดอีกด้วยนะคะ
ก็เป็นสีสันและการเป็นการคลายเครียด
อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกแหละว่าช่วงนี้สถานการณ์มันตึงเครียด
ชาวบ้านที่เขาอยู่บ้านเองเขาก็เครียด
แล้วสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นที่เราต้องมีก็คือเนี่ย
แอลกอฮอลเอ่ยหน้ากากอนามัยเอ่ยนะมันก็เป็นสิ่งจำเป็น
เพราะฉะนั้นทางวัดเองเนี่ยก็ช่วยในการที่จะไปบริจาคให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
สู้กันต่อไปอีกนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมนะ

ส่วนเรื่องขันนมลขอโทษจริงมีแค่นั้น

โฟกัสเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน

เข้าใจว่ามันโฟกัสไม่ถูกจุด
แต่เรื่องดีแบบนี้เราก็ต้องเล่าสู่กันฟังถูกไหมคุณ